ไปดูที่จังหวัดร้อยเอ็ดบ้างมีภรรยาของชายวัยห้าสิบแปดปีคนนึง
ก็แจ้งความกับตำรวจบอกว่าเอ๊ะสามีหายออกจากบ้านไป
เมื่อเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะจนในที่สุดมีคนหาปลา
ไปพบศพสามีของเธอลอยติดต้นไม้กลางแม่น้ำชี
ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาก็เลยคาดกันว่าสงสัยเมา
แล้วคงพลัดตกน้ำลงไปเสียชีวิตนะคะ
กลางดึกของคืนวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจเสรภูมิได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนจมน้ำเสียชีวิตในแม่น้ำชี
บ้านท่าไคร้ตำบลกลางอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ก็เดินทางไปตรวจสอบค่ะก็ภาพค่อนข้างจะไม่ค่อยชัดเจนนะ
เพราะว่ามันเป็นภาพช่วงกลางคืนก็มีแพทย์เวรไปด้วยพร้อมกับตำรวจ
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยศิลานคร ในที่เกิดเหตุพบศพของนายสวัสดิ์
สิริเลิศอายุห้าสิบแปดปีซึ่งร่างของเขาเนี่ยพบว่าไปติดอยู่กับซากต้นไม้ขนาดใหญ่
กลางแม่น้ำชีเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้เรือไปนำร่างกลับเข้าฝั่งค่ะ
ก็ใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ ยี่สิบ นาที
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ร่วมชนะสูตรศพและพบว่าผู้เสียชีวิตสวมเสื้อสีฟ้า
กางเกงขายาวไม่มีบาดแผลตามร่างกายและก็ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ด้วยนะคะ
ขณะที่ภรรยาผู้เสียชีวิตบอกว่าก่อนเกิดเหตุตั้งแต่ช่วงบ่ายของ ยี่สิบสาม ธันวาคม
สามีเนี่ยไปตั้งวงกินเหล้ากับเพื่อนที่ด้านหลังบ้านซึ่งอยู่ติดกับริมแม่น้ำชี
พอช่วงเย็นเพื่อนแยกย้ายกันกลับเธอก็เห็นสามีนอนอยู่หลังบ้านนั่นแหละ
จากนั้นเธอออกไปจากบ้านไปทำธุระแต่พอกลับมาถึงบ้านไม่พบสามีแล้วค่ะ
ก็เลยออกตามหาที่บ้านเพื่อนก็ไม่พบ จึงไปแจ้งตำรวจลงบันทึกประจำวันไว้ว่าสามีหายไป
จนกระทั่งกลางดึกที่ผ่านมาถึงมีชาวบ้านที่ไปหาปลา
พบร่างของสามีเธอลอยมาติดต้นไม้กลางแม่น้ำ
ก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบค่ะ
ทางตำรวจเนี่ยทั้งสอบปากคำพยานแล้ว
แล้วก็พูดคุยกับทางภรรยา
สันนิษฐานเบื้องต้นว่าผู้เสียชีวิตอาจจะเดินมาปัสสาวะริมตลิ่ง
แล้วทีนี้ลื่นถลายพัดตกลงไปในแม่น้ำชี
จนเสียชีวิตประกอบกับคือเมาด้วยไงคะ

ซึ่งทางญาติผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้ติดใจถึงสาเหตุการตายนะคะ
ตำรวจได้มอบศพให้ญาติพี่น้องนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วค่ะ